แบบนะคะเช่นเดียวกับสาวคนนี้น้องเจนิสนางร้ายสุดฮอตค่ะ
วันก่อนถ่ายละครที่มกรุงเทพรังสิตโอ้เด็กผู้ชายเปี้ยไปหมดเลยค่ะ
เจนิดก็มาเมาส์มอยว่าตอนนี้เธอกำลังจะขอตะขาบ
จากรุ่นพี่พี่เมพิชชนาธิ์พี่หนิงปณิตาชอบเมาส์มอยกันค่ะ
รวมไปถึงคนติดบทบาทมาโอบองค์โอบเอวนางนะ

ใช่ในเรื่องนางเป็นเมียนงเมียน้อยตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
น่าจะว่ายังไงกันบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ

เพราะว่าเนื่องจากว่าถ่ายละครกับพี่เมย์มาประมาณสามเรื่องแล้ว

หนูอยากได้ให้แม่คายตะขาบให้ค่ะ

ชีวิตจริงเคยไปเที่ยวกับเพื่อน

แล้วแบบว่าเขาคงคิดเหมือนว่าเราง่าย
ไปอ่านในกระทู้ในพันทิพย์แล้วมีคนบอกว่า

ในใจก็คือแบบเออเราก็คงแบบไม่สามารถไปบอกใครได้เนอะ

คือบางทีเขาก็เป็นแค่บทบาทในละครชีวิตจริงคุณจะไปแตะเนื้อต้องตัวเขาได้ยังไงแล้ว